ตามกันต่อนะคะเพราะว่ายังไม่สิ้นสงสัย
ในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตของพลตรีสมชายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ที่บ้านอยู่ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ตอนแรกก็คือเปลือยกายนอนอยู่ที่พื้นที่ประตูหลังบ้าน
หายใจรวยรินสุดท้ายคือเสียชีวิต

หนึ่งก็คือทำไมถึงไปเปลือยกายอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าท่านเป็นทหารยศพลตรีถึงแม้จะเกษียณไปแล้ว

ไม่น่าเชื่อว่าทำไมจะไปเปลือยกายอยู่นอกบ้านประตูหลังบ้านนะคะ
แล้วก็ที่ร่างกายเนี่ยสภาพศพก็คือมีบาดแผลร่องรอย
ที่บริเวณศีรษะที่บริเวณแขนขาหลายแห่งเลย
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยจะลื่นล้ม
ศีรษะกระแทกพื้นแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่ญาติพี่น้องบอกไม่น่าจะใช่

ผู้หญิงที่เคยมายืมเงินผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย

เรียกญาติผู้เสียชีวิตและคนที่เห็นเหตุการณ์มาให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายบอกว่า
มีการจัดตั้งทีมสืบสวนสอบสวนในระดับจังหวัดขึ้นมาเลย
ก็จะมีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย

อยู่ระหว่างกระบวนการชนะสูตรพลิกศพ
ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุการตายได้

แล้วก็จะมีการตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มในวันพรุ่งนี้
ส่วนญาติแจ้งความประสงค์ขอนำศพไปชนะสูตร

เพื่อเปรียบเทียบผลตรวจก็สามารถทำได้
ก็คาดว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง

อันนี้ก็หมายความว่า มีผู้กระทำความผิด

ก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนต่อไป
โดยเฉพาะบาดแผลตามร่างกายของผู้เสียชีวิตมันผิดปกติ
มันไม่น่าจะใช่แค่ล้มศีรษะฟาดและเสียชีวิต
และสงสัยคนที่เคยมายืมเงิน
มีอยู่สามคนนะคะที่เคยมายืมเงินนะคะนี่สามคนนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
แต่มีอยู่คนนึงคนที่สองที่แปลก
อายุห้าสิบกว่าเป็นผู้หญิง
จากยืมเงินแล้วยังส่งข้อความทางไลน์
บอกกับผู้เสียชีวิตว่าหนูอยากดูแลคุณท่าน
ชีวิตนี้จะได้มีความสุขสบายสักทีไม่รู้จะมีโอกาสดีเหมือนคนอื่นไหม
ตัวผู้เสียชีวิตตอบกลับไปว่ามีสิต้องมี
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าถ้าฝันหนูเป็นจริงเหมือนหนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
หนี้คนนี้อ้างปัญหาต่างหน้าขอยืมเงินตลอดเลย
แต่ตัวผู้เสียชีวิตเองเหมือนจับพิรุษได้ก็เลยไม่ค่อยตอบหลังไม่ค่อยตอบ
ตุลาคมผู้หญิงคนนี้ทักมาอีกขอยืมสองหมื่น
แต่ผู้เสียชีวิตไม่ให้ยืมส่งเพลงไปคล้ายกับไปต่อว่าด้วย
ตุลาคมผู้หญิงคนนี้หายไปไม่ตื้ออีกเลย
ตุลาคมวันเดียวกันนะคะพ่อแชทไปคุยกับลูกหนี้คนที่สามเป็นผู้หญิงนะคะ
บอกว่าอย่าเป็นเหมือนคนที่สองนะไม่มีสัจจะจะไม่มีความสุข
เนี่ยค่ะมันก็เลยแปลกสำหรับลูกหนี้คนที่สองอะนะ
ส่วนที่สันนิษฐานว่าคุณพ่อของเธอหกล้มในห้องน้ำอาบน้ำเสร็จ
แล้วก็ทำให้มีบาดแผลอะไรแบบนี้
ลูกสะพ้ายบอกว่าไม่น่าจะใช่พื้นห้องน้ำไม่ลื่นเลยนะ
ถ้าล้มจริงล้มในห้องน้ำแล้วทำไมมานอนอยู่นอกบ้านหลังบ้าน

ส่วนความขัดแย้งในชุมชนไม่มีเลย
ตัวผู้เสียชีวิตเองสันโดดไม่ยุ่งกับใคร
ใครมีกิจกรรมอะไรคือตัวผู้เสียชีวิตเขาช่วยเหลือตลอดค่ะ
ทางญาติคิดว่ามันเป็นไปได้น้อยค่ะ
เพราะว่าพื้นห้องน้ำที่พ่อใช้ประจำค่ะ
คือในห้องนอนแล้วก็ตรงห้องนั่งเล่นนะคะ
กระเบื้องมันมันมันเป็นลักษณะแบบสากค่ะ
หรือหรือยังไงก็ตามคือถ้าถ้าพ่อล้มในห้องน้ำจริงค่ะ
ท่านไม่น่าจะมานอนในจุดที่เราเห็นนะคะ
คือทางเราก็ไม่ได้ไม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจหรือนิติเวชที่นี่นะคะ
แต่ว่าแค่ต้องการข้อมูลอีกสถาบันเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ
เพื่อที่จะ มั่นใจมีความมั่นใจค่ะ
ท่านท่านรองผู้การท่านได้ ให้คำมั่นนะคะ
ในการทำคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คุณแซคนัทวินก็พยายามตามหาลูกหนี้ของพลตรีสมชายนะฮะ
โดยเฉพาะลูกหนี้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ายืมเงินแล้วหายไปเลยนะ

นี่ครับก็ได้โทรไปเจอเธอนะครับ
ห้าสิบกว่านะบอกว่าไม่สะดวกที่จะพูดอะไรทั้งนั้นในตอนนี้
นี่คนที่สองอะนะ นี่ฮะ
ขณะเดียวกันลูกชายของลูกหนี้คนนี้นะครับ
ยอมรับว่าแม่ยืมเงินพลตรีสมชายจริงเพื่อนำมาหมุนธุรกิจของครอบครัวล่าสุด
ขอยืมสองหมื่นเพื่อนำมาประกันตัวโดนจับเรื่องการพนัน
แต่ไม่ได้ตอนนั้นทางเจ้าของบ่อนเขาก็จ่ายเงินให้แม่แทนนะ
ลูกชายบอก ที่แม่หายไปแล้วไม่ทักหาพลตรีสมชายเลยเนี่ย
เพราะว่าแม่ทักไปล่าสุดแล้วเห็นพลตรีสมชายไม่ตอบแม่ก็เลยไม่กล้าทักไปอีก
แล้วที่แม่แนะนำพี่ชายให้ไปดูแลประกันชีวิตให้พลตรีสมชายเป็นเรื่องจริง
แต่ยังแค่พูดคุยไม่ได้ตกลงกันลูกชายบอก
ที่สำคัญคือช่วง ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ทางลูกๆฝั่งพลตรีสมชายเขาบอกติดต่อได้วันสุดท้าย
จนถึงยี่สิบห้าตุลาคมที่มีคนไปเจอบาดเจ็บอยู่ที่ลานบ้าน
แล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ไปเสียชีวิตเนี่ยเขายืนยันว่าแม่เขาอยู่บ้านตลอด ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดยืนยันได้ว่าแม่อยู่บ้านตลอดไม่ได้ออกไปไหนเลย
อ้าวที่เหลือก็รอดูขยายผลกันต่อไปก็แล้วกัน